เอามาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิต
ของลุงแบนที่สุพรรณบุรีนะครับญาติญาติก็ยังติดใจสงสัยเรื่องเงื่อนงำการตายอยู่

ตำบลวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ว่าญาติญาติบอกว่ามันมีสิ่งที่น่าจะเป็นเงื่อนงำหลายอย่าง
ตอนแรกบอกว่าลื่นล้มเองในห้องน้ำในบ้านอย่างนี้ค่ะ
แต่ครอบครัวบอกว่ามันไม่ใช่นี่มันมีร่องรอยมีเลือดมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ทางครอบครัวกับทางตำรวจก็เคลียร์กันเข้าใจแล้ว

ทีแรกทางครอบครัวก็ไม่สบายใจว่าตำรวจในพื้นที่สรุปสำนวนคดีว่าลื่นล้ม
เสียชีวิตในห้องน้ำที่บ้านตำรวจบอกยังไม่ได้สรุปนะครับ
วันนี้ทางชุดสืบสวนจากกองกำกับการห้ากองบังคับการกองปราบราม
ก็ลงพื้นที่ไปดูคดีนี้ด้วยนะครับ
ไปประชุมร่วมกับทีมสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะว่าทางครอบครัวเขามายื่นร้องขอทางกองปราบให้ช่วยดูเรื่องคดีให้หน่อยนะฮะ
เนื่องจากในแบนศรีวิเชียนอายุเจ็ดสิบหกปี
หรือว่าลุงแบนเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำอยู่ในบ้านพัก
ตั้งแต่เมื่อสิบสองมกราคมที่ผ่านมาแต่คดีไม่คืบหน้านะฮะ
ก็ไปดูร่องรอยหลายจุดนะครับ
ที่ญาติบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเจอรอยเลือดหลายจุดในบ้าน
มีรอยคล้ายกับถูกทำร้ายหลายแห่ง
ญาติก็ไปร้องกองปราบเอาไว้
การไปดูที่เกิดเหตุวันนี้แล้วก็ประชุมร่วมกัน
ก็ได้นำสำนวนการสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดมาประกอบการหารือด้วย

มีลูกชายของผู้ตายกับญาติญาติที่มาให้ข้อมูลนะครับ
ในการตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม
สืบสวนกองปราบได้บันทึกทุกอย่างไว้อย่างละเอียด
รวมถึงสอบปากคำญาติและผู้อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งทางญาติญาติบอกว่าก็ถือว่าพอใจกับการทำงานของตำรวจในครั้งนี้
ถานว่าผู้ตายน่าจะคลานออกไปขอความช่วยเหลือตรงนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันจะคลานได้ไงใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยคนเราถ้าคลานไปเลือดมันก็ต้อง
เพื่อนบ้านนะครับแล้วก็พบศพของลุงแบนเป็นคนแรก
บอกว่าก็เชื่อเหมือนกับญาติของลุงแบนนะ
การตายของลุงแบนไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติอย่างแน่นอน
ผมเองเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ว่าพอไปเห็นแผลตรงนี้เข้า แน่นอนเลย และยังคราบ เลือดเป็นหย่อมหย่อมหย่อมไปมันก็เป็นระยะระยะไปเรื่อยนะ ไม่รู้ว่ารอยมือหรือรอยเท้าเอ๊ะคดีอย่างนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่มาบอกว่ามันตายโดยธรรมดาหรือธรรมชาติ
ตอนนี้เขาสรุปมาว่าพี่แบนตายเอง
โดยแบบว่า ล้มหรือยังไงก็ไม่รู้เส้นโลหิตแตก และสมองแตก
มันก็ขานกันถ้าเขาล้มอย่างนั้นแล้วยังคลานไปเนี่ย
กางเกงหรือถุงเท้ามันย่อมมีรอยปรากฏให้ รอยเลือด
สำหรับความคืบหน้าด้านคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกวิติพฤษพจนาคมรองภูมิครับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าทางตำรวจที่สุพรรณ
ก็ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนจากกองปราบเพื่อจะคลี่คลายคดีด้วยกัน
ประเด็นหลักที่เป็นหลักฐานสำคัญของคดีนี้
ก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับโดยเฉพาะชิ้นเนื้อที่ติดอยู่ในเล็บของผู้ตาย
ส่งไปตรวจพิสูจน์แล้วกองพิสูจน์หลักฐานแจ้งมาแล้วว่า
แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นของผู้ตายหรือว่าผู้อื่น
เพราะฉะนั้นก็เลยทำหนังสือสอบถามกลับไปแล้วบอกว่าขอให้ทราบแจ้งกลับมาด่วนเลยว่าเป็นของใครอะไรยังไงเป็นของผู้ตายหรือเปล่าหรือเป็นของผู้อื่น ตอนนี้ชุด
ที่ส่งไปแล้วว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรมีความเกี่ยวข้องกับผู้ตายหรือไม่
ไปตรวจเพิ่มด้วยรวมแล้วก็เป็นแปดคน
คาดว่าจะทราบผลอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นี้

ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นการเสียชีวิตประเด็นใดของลุงแบนทิ้งเลยนะครับ